ส่วนที่ขอนแก่นค่ะมีเหตุฆ่ากันตายน้องฆ่าพี่
คือเอาไม้กระหน่ำฟาดพี่จนพี่ล้มตายหน้าบ้านเลยนะคะ
สาเหตุก็อ้างว่าพี่มาทวงเงินก็เลยโมโหฆ่าพี่
บอบช้ำไปหมดนะคะทั้งตัวเลยค่ะแขนซ้ายหัก
เลือดแห้งเกลอะกรังตามพื้น น้องชายยืนรอมอบตัวอยู่นะคะ
นายสากลจังภูเขียวอายุสี่สิบสี่ตัวน้องชายเนี่ยรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุค่ะ
แล้วอ้างแบบนี้นะคะอ้างว่าพี่มาทวงเงิน
เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเย็นเมื่อวานทะเลาะกับพี่ชายเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากิน
พี่ชายเนี่ยมาบอกว่าทำไมไม่ทำการทำงานบ้าง น้องชายก็อ้างว่าพี่ชายเองก็ไม่เห็นมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งเลย
แล้วมาทวงถามเงินเรื่องที่ตัวเองเอารถสามล้อเครื่องของพ่อไปขาย สามพัน บาท
ตัวน้องชายบอกว่าเงินนี้ให้พ่อไปหมดแล้วแต่พี่ชายก็ยังถามไม่เลิก
แล้วอ้างว่าพี่ชายจะมาทำร้ายก่อนนะคะตัวเองทนไม่ไหว
คว้าไม้มายาวประมาณสักเมตรหนึ่งกระหน่ำตีพี่ชายจนแน่นิ่งไป
แล้วก็ปิดประตูรั้วบ้านจากนั้นก็ออกไปบอกชาวบ้านว่าฆ่าพี่ชายตายแล้ว
นี่ค่ะ ทีมข่าวก็ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุค่ะ
ไปคุยกับพ่อนะคะนายพุทธจังภูเขียวอายุเจ็ดสิบห้า
พ่อบอกว่ามีลูกห้าคน นายสมภารผู้ตายเป็นลูกชายคนโต
นายสากลที่เป็นผู้ต้องหาเป็นลูกชายคนเล็กแต่พ่อบอกแบบนี้ค่ะ
พ่อบอกว่าตัวนายสากลเนี่ยป่วยเป็นโรคประสาท รักษามาเป็นสิบปีแล้วนะคะ
มีนิสัยชอบอลวาดขู่ฆ่าแม้กระทั่งพ่อแม่
ครอบครัวก็โอ้โหปวดหัวกับลูกชายคนนี้ค่ะ
เมื่อคืนนี้พ่อกับแม่ไปนอนบ้านอีกหลังนึงอยู่ที่หมู่บ้านข้าง
ที่ไปนอนบ้านอีกหลังหนึ่งก็กลัวลูกคนนี้นี่แหละ
กลัวนายสากลจะคลุ้มคลั่งมาทำร้ายจนถึงขั้นไม่กล้านอนที่บ้าน
รู้ข่าวเช้ามืดว่านายสากลลูกชายคนเล็กฆ่าลูกชายคนโต
พ่อบอกว่าโมโหมากนะคะพ่อพูดแบบนี้เลย
ถ้าพ่ออยู่ในเหตุการณ์นะพ่อจะเอาปืนมายิงในสากล
ให้ตายตามลูกชายคนโตไปเลย ปมเหตุที่นายสากลอ้างว่าพี่ชายมาทวงเงินเนี่ยค่ะ
พ่อบอกว่าจริงแล้วเนี่ยพ่อไม่ได้อนุญาตให้เอาไปขายด้วยซ้ำรถสำล้อเครื่องของพ่อ
แต่นายสากลแอบเอาไปขายได้เงินมาสามพันครับ
พ่อบอกว่าไงรู้ไหมคะพ่อซื้อมาคันละหกหมื่น
ลูกชายคนเล็กแอบเอาไปขายสามพันอะ
พ่อบอกว่าไม่อยากให้ตำรวจปล่อยตัวลูกชายคนนี้ออกมาจากคุกเลยค่ะ
ถ้าออกมาได้ก็คงจะมาป่วนพ่อแม่เหมือนเดิมครอบครัวคงไม่มีวันอยู่กันเป็นสุข
มันไม่ได้อยู่เป็นสุขอะ ตามข้างกันเนี่ย
เขาก็ไม่ได้หลับแน่นอนเนี่ยเขารำคาญ
ผมเป็นคนเป็นพ่อเนี่ยอยากอายคนอยากอายพักพวก
ด้านผู้เป็นแม่ค่ะนางจนุนิพาจังภูเขียวอายุเจ็ดสิบสาม
ก็บอกว่าเสียใจมากนะคะที่ลูกชายมาฆ่ากันเองแบบนี้
สากลเนี่ยป่วยเป็นโรคประสาทมาเป็นสิบกว่าปีจริง
ตั้งแต่ป่วยเนี่ยแม่กับพ่อไม่เคยมีความสุขเลยแม้แต่วันเดียว
เมื่อวานก่อนเกิดเหตุในสากลนั่งรับมีดอยู่หน้าบ้าน
รับมีดเสร็จชี้หน้าด่าแม่ด่าแม่แบบขึ้นมึงกลัวค่ะ
ครับ บอกว่าคนอื่นเขาตายกันหมดแล้วทำไมมึงยังไม่ตาย
วันนี้แหละจะฆ่ามึงให้ตายอีหมอนเรียกแม่แบบนี้
ชื่อเล่นชื่อหมอนนะคะลูกชายคนเล็กเรียกแม่ด้วยแบบใช้คำว่าอีอะ
อืมพ่อกับแม่เลยแบบไม่เอาละไปนอนบ้านอีกหลังนึงดีกว่า
กลัวนายสากลจะเข้ามาฆ่าแต่สุดท้ายกลายเป็นว่านายสากล
ฆ่าลูกชายคนโตซึ่งเป็นพี่ชายแท้แม่บอกว่าแม้ว่าในสากลจะได้รับโทษ
แต่แม่ยังกังวลกลัวว่าอีกหน่อยพ้นโทษมามาฆ่าพ่อแม่แน่เลย

แต่ว่าตัวพี่ชายเนี่ยเขาไม่เคยไปยุ่งกับน้องเลยใช่ไหมคะยาย ไม่เคยยุ่งค่ะ มันพูดดี
ก็คือแต่ละวันที่ผ่านมาเนี่ยยายไม่เคยอยู่บ้านแล้วมีความสุขเลย
บ่มีค่ะ คันออกมานี่ฉันก็สิหนีค่ะ ฉันบ่อยู่ ฉันย้านมัน
มันว่าวน่ากลัวครับมันมันพูดอะไรอีกบ้างไหมครับ
พูดกูสิฆ่ามึงนี่มอนบ้านมันเมียงเพิ่นตายเบิดแล้วยังแต่มึง

โอ้โหนี่นะคะคนเป็นพ่อเป็นแม่ ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ร้านค้าร้านหนึ่งในหมู่บ้านคุณผู้ชมค่ะ
หมวกสีขาวไปซื้อของที่ร้านนะคะ คนก่อเหตุคือนายสากล
ใส่เสื้อคลุมสีดำกางเกงขาสั้นสีเหลืองตามไปที่ร้านนะคะนี่ค่ะ
ผู้ตายเดินเข้าไปก่อนผู้ก่อเหตุก็ตามเข้าไปนี่นะคะ
พอเจอกันเหมือนกับเขาทะเลาะกันด้วยนะครับ
เจ้าของร้านก็เลยให้ข้อมูลนะคะบอกว่าคือเหมือนกับว่าตัวพี่ชายอะ
เขาก็ไปซื้อยาให้แม่น้องชายเดินตามมาขอเงิน
บอกว่าขอเงินทอนได้ไหม ผู้ตายไม่มีให้ก็เลยทะเลาะกัน
แล้วทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปก็เลยคาดว่านี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง
ทำให้น้องโมโหพี่แล้วก็ฆ่าพี่มาขอเงินพี่
บอกขอเงินทอนหน่อยได้ไหมพี่บอกมันไม่มีเงินทอนครับ
ก็เลยทะเลาะกันแบบนี้ คุณผู้ชมคะเพื่อนบ้านค่ะ
บอกว่าเมื่อวานตลอดทั้งวันนายสากลเนี่ยเดินถือมีดยาวเดินว่อนรอบหมู่บ้านเลย
อ่าชาวบ้านเขากลัวกันไปหมดโทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจมาสี่นายก็มาตักเตือนพอช่วงค่ำนายสากลไปเจอพี่ชาย
อยู่ที่ถนนกลางหมู่บ้านท้าทายกันไปมาทั้งคู่กลับมาถึงบ้าน
ก็ทะเลาะกันต่อนี่นะคะแต่คนที่อยู่แถวแถวนั้นเขาบอกว่า
ทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติอะแต่สุดท้ายอ้าว น้องชาย
ก็คือนายสากลฆ่าพี่ชายตายหน้าบ้านซะแล้ว
พี่ชายมาซื้อเหล้ามามาซื้อเหล้าเราก็ไม่รู้เนอะ
เพราะว่าเราไม่ค่อยเดินเข้าไปตรงร้านค้ามาซื้อ
แล้วก็มาเจอกันประจันกันตรงหน้าร้านเลยเอาเลยทีเนี้ยเดี๋ยวมึงไปเจอกูที่บ้าน
พี่ชายเขาบอก ด้านเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ประจำสถานีไฟฟ้าแรงสูงชุมแพร หรือคุณโหน่งนะคะ
เรียกว่าคุณโหน่งอายุยี่สิบหก
ก็อยู่ตรงกันข้ามกับหมู่บ้านที่เกิดเหตุก็บอกว่าตีหนึ่งกว่ากว่าเมื่อคืนนี้
ตัวนายสากลคนก่อเหตุเนี่ยเดินมาหาที่ป้อม
แล้วบอกว่าแจ้งตำรวจให้ผมหน่อย
พี่ชายผมถูกทำร้ายแต่ตอนนั้นไม่ยอมบอกว่าตัวเองเป็นคนทำ
แต่ว่านายสากลดูท่าทางมีพิรุษ
เขาเองก็ไม่ได้สงสัยอะไรหรอกนะแต่ก็ช่วยแจ้งตำรวจให้
ชาวบ้านที่มาหาปลาบอกให้นายสากลกลับไปบ้าน

สุดท้ายนายสากลก็กลับไปบ้าน แล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจค่ะ ครับ
เขาเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าโทรแจ้งตำรวจให้หน่อยครับผมพอดีพี่ชายโดนทำร้าย เขาไปกินไปเที่ยวกลับมา แล้วพี่ชายโดนทำร้ายแบบนอนเลือดอาบอยู่ที่บ้าน
ผมก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้ครับประสานงานให้ครับผมก็มีมีอาการลุกลี้ลุกลนนะครับแบบมาขอกินน้ำด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับผม
ก็แบบพอพอแจ้งเจ้าหน้าที่ก็บอกให้เจ้าหน้าที่รีบมาง่วงนอน
แกบอกอย่างงี้ครับให้รีบมาง่วงนอนใช่ครับชาวบ้านคนนั้นบอกว่าให้ให้กลับบ้านไปก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเดี๋ยวแกจะบอกเจ้าหน้าที่ให้
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาก็ยากจนนะคะ
ร่างของนายสมภารผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปฝังที่สุสานศพไร้ญาติ

ส่วนตัวน้องชายที่เป็นคนก่อเหตุก็ถูกดำเนินคดีไป ครับ